สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับจับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติด
สถานการณ์พายุที่มีชื่อว่าเซินกาอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะเป็นพายุที่ส่งผลต่อเมืองในของเราค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะว่าจะมาซ้ำเติมสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้พายุนันมาดอได้ทำเอาไว้นะครับ
ก็คือเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนตัวอย่างช้าทางทิศตะวันตกนะครับ
โดยที่จะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงเย็นๆวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องช่วงหัวค่ำนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้ฝนนั้นตกในเมืองไทยของเราบริเวณตอนบนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในช่วงวันอังคารวันพุธนี้
แน่นอนครับก่อนหน้านี้ สองสาม ปีที่ผ่านมา เราก็เจอพายุที่เคลื่อนที่ขึ้นที่เวียดนาม
ละครั้งนั้นก็ได้สร้างความเสียหายเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียว มาดูกันหน่อยนะครับว่าพายุที่เคยขึ้นจุดนี้เนี่ยนะครับมีพายุที่มีชื่อว่าอะไรบ้าง สร้างผลกระทบต่อเมืองของเราบ้าง ลูกนี้ครับ นันมาดอนนะครับ
ลูกนี้เป็นพายุที่เคลื่อนที่
เคลื่อนที่ผ่านบริเวณตอนบนของเวียดนามในปี ห้าสาม นะครับ
อิทธิพลของพายุลูกนี้ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลยทีเดียวแล้วก็มีน้ำท่วมในบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
หมู่บ้านได้รับความเสียหายมีรายงานว่ามีกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน
ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์พายุลูกนี้นะครับอีกหนึ่งลูกครับมูจีแก่ครับ
พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งด้วยกำลังของโซนร้อนนะครับเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งประมาณเดือนตุลาคมปีห้าแปดนะครับ
ก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจังหวัดเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดนครราชสีมานะครับ
น้ำท่วมหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณเมืองปากช่องส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทยซะเยอะนะครับ
อีกหนึ่งลูกก็คือราอีนะครับ ลูกนี้หลายคนคงคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ
พัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็คือปี ห้าเก้า นะครับจุดเดิมนะครับก็คือบริเวณทางตอนบนของเวียดนามก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมาเยอะเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตามองแล้วครับว่าเพราะว่า
โอกาสที่จะมีพายุที่จะเคลื่อนที่เข้าบริเวณทางตอนบนของเวียดนามเนี่ยนะครับมีหลายลูกนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งจะเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณทางตอนบนติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ